ทีนี้มาดูเรื่องลูกกรอกหรือว่ากุมารทองของไทย
ดังไกลถึงอินเตอร์เห็นบอกว่ามีการใส่พัสดุนะ
ใส่กล่องพัสดุจะส่งปรายศนีย์ไปยังสหรัฐอเมริกา
ทีนี้ไอ้เครื่องสแกนคุณผู้ชมมันร้องมันตื๊ดไม่ผ่าน
งั้นแปลว่าอะไรไม่รู้ว่าเอ๊ะในกล่องนี้
ที่แรกตอนเปิดออกมาตกใจคิดว่าเป็นซากทารกที่คลอดก่อนกำหนด
แล้วเขาก็ไปทำพิธีต่างเป็นกุมาร
มันก็มีข่าวนะขโมยทรงขโมยศพเด็ก
ใช่ทีนี้ตำรวจสพท่ากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ
ก็เข้าไปตรวจสอบเลยไปเจอวัตถุเหมือนกับซากเด็กทารก
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะในห่อนี้ ตอนแรกดิฉันเห็นภาพข่าวนี้ก็ตกใจ
หรือว่าเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดจริง
นี่คือที่บริเวณศูนย์ปรายศนีย์สุวรรณภูมินะคะ
ไปเจอกล่องปรายศนีย์แล้วไปดูหน้ากล่องก็ระบุชื่อคนส่งนะ
ธนกฤษสุพรรณผู้รับโน้นอยู่ฟอริดาสหรัฐอเมริกา
นายโรนัลลีกแทมป้า ทีนี้ในกล่องไปเจอเหมือนกับเนี่ยดูสิคะ
คล้ายกับซากเด็กทารกอะ ก็ดำอะนะ
แล้วคุณดูสิพันด้วยผ้ายันสีแดงห่อเอาไว้
มีฟอยมีฟอยอีกมีซากลูกกรอกเลี่ยมกรอบพลาสติกอีกสองตัว
นั้นเขาก็มีจดหมายคือมีจดหมายถึงลูกค้าเขียนไว้
บอกว่าเป็นเครื่องรางของขลังไทยหัวโตกุมารทองผี
พิธีกรรมตุ๊กตาวูดูมนต์ดำโปรดติดต่อเรา
ปัญหาทั้งหมดสามารถแก้ไขได้หากคุณมีเครื่องรางของขลังอยู่กับคุณ
มันจะช่วยป้องกันคุณจากสิ่งชั่วร้ายเลวร้ายต่างๆและ ช่วยเนี่ยช่วยปกป้องคุณ
ทีนี้ค่ะเขาก็บรรยายสรรพคุณเสร็จสับเลยนะ
ว่ามันจะนำมาซึ่งโชคลาภความมั่งคั่ง
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าเราต้องขออภัยเกี่ยวกับเวลาการจัดส่งอาจจะล่าช้า
เนื่องจากกระบวนการทางศุลกากรใช้เวลานาน
และเป็นการจัดส่งข้ามประเทศค่ะโอ้โหคุณตอนแรกที่เห็นแบบนี้
ก็ต้องเอาไปให้คุณหมอตรวจก่อนเลย ของจริงเปล่าวะ
ใช่ว่าเป็นซากเด็กจริงหรือเปล่าที่คลอดก่อนกำหนดหรือเปล่า
ให้ตำรวจดูปรากฏว่าลองดูแล้ว
แล้วก็สันนิษฐานว่าคงจะเป็นพวกเครื่องรางของขลังที่คนส่งเนี่ยนะ
เขาจะส่งไปให้ลูกค้าที่อยู่เมืองนอก
ไม่ใช่ซากศพเด็กที่เสียชีวิตก่อนกำหนด
เอามาประกอบพิธีกรรมมาทำเป็นลูกกรอกมาทำเป็นกุมารทองนะคะ
แต่ก็มีการปลูกทรงปลูกเสกอะไรกันไป
ทีนี้รู้ได้ยังไงอะรู้ได้เพราะว่าตอนที่ส่งพัสดุเนี่ย
ปรากฏว่าเขาจะต้องผ่านเครื่องสแกนเครื่องเอ็กซาเรย์ใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ปรายศนีย์เขาบอกว่าพัสดุกล่องนี้มันไม่ผ่านการเอ็กซาเรย์
มันก็แบบร้องตื๊ดกำลังจะส่งไง
แล้วพอไม่ผ่านปั๊บก็จะต้องแกะดูว่ามันคืออะไร
หลังจากนั้นก็จะต้องเอาพัสดุนี้ส่งคืนให้กับคนที่นำฝากที่ศูนย์ไปรษณีย์กรุงเทพที่ต้นทาง
คนส่งคือคุณธนกิจสุพรรณต่อไป
แต่ก็คงมีคำถามว่าเอ๊ะคนอเมริกาฝรั่งต่างชาติเขาเขานับถือกุมารทองของไทยด้วย สั่งไปให้คนไทยที่นู่น
อยากรู้ว่าแล้วถ้าเกิดกรณีแบบนี้จะส่งไปเมืองนอกต้องส่งยังไงคะ

แต่โล่งอกโล่งใจคือไม่ใช่ศพเด็กจริง

แล้วนี่ดิฉันเข้าไปดูนะก็มีคนมาถามว่า
การที่ส่งพวกเครื่องรางของขลังแบบนี้แล้วเวลาส่งไปเมืองนอก
มันจะทำให้เครื่องรางของขังนั้นเสื่อมไหม
เพราะบางทีของวางกับพื้นมีการข้ามมีการเหยียบอะไรอย่างนี้

คือมันไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าคนที่ข้ามไปก็ไม่ได้รู้

แต่ท้ายที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่กับคนที่เอาไปบูชามากกว่า
ถ้าเรามีศิลธรรมดีมันก็ไม่ได้เสื่อม